คุณผู้ชมครับที่บุรีรำมีครอบครัวหนึ่งนะฮะ
เขาเอาศพของทารกไปฝังตามความเชื่อ
ตามความเชื่อแต่ไม่ได้แจ้งผู้นำชุมชน

ปรากฏว่ามันมีชาวบ้านเข้าไปหาของป่าครับ

คราวนี้ก็ต้องนิมนต์พระมาทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณสิฮะ
คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นช่วงหนึ่งของพิธีสวดมาติกาบังสุกุลครับ
ปลดปล่อยวิญญาณให้ไปผุดไปเกิด
ซึ่งนายสุพศเจริญรำท่านผู้ใหญ่บ้านตำบลโคกมะม่วง

โพสต์คลิปนี้ลงในเฟซบุ๊คส่วนตัวแล้วก็ระบุว่า
มีชาวบ้านเข้าไปหาของป่าในพื้นที่ป่าช้าเก่า
แล้วไปเจอหลุมฝังศพที่ดูคล้ายถูกทำพิธีสะกดวิญญาณเอาไว้
จึงแจ้งให้กู้ภัยแล้วก็ตำรวจไปตรวจสอบครับ
และต้องนิมนต์พระมาทำพิธีแบบที่คุณผู้ชมเห็นนี้
นายมณัฐศรีทองอาสากู้ภัยนะฮะ
เล่าบอกว่าเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุนะครับ
เนินดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมจตุรัส
มีกิ่งไผ่วางทับหลุมอยู่นะฮะ

บริเวณโดยรอบมีขวดนมด้วยมีของใช้ทารกด้วยขนลุก
ขุดดูเจอศพทารกจริงเป็นเพศหญิง
อายุไม่น่าจะเกินหนึ่งสัปดาห์นะฮะ
ตำรวจตรวจสอบข้อมูลก็พบว่ามีการแจ้งเกิด

แต่ผู้ปกครองกับญาติอย่างที่ผมบอกครับ
คือมาทำตามความเชื่อนะฮะ

ให้ข้อมูลบอกว่าเด็กเกิดมาสามวันก็เสียชีวิต

แม่เด็กก็ไปแจ้งเกิดแจ้งตายถูกต้องนะครับ

มันต้องทำพิธีเผาศพเด็กทารก
จะใช้จะจะไม่เผานะฮะแต่จะทำพิธีฝังแทน
ก็เลยทำแบบนี้แล้วไม่ได้แจ้งผู้นำชุมชน
จึงเกิดความเข้าใจผิดกัน